สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
วันนี้มีเรื่องน่ายินดีนะคะ ไทยมีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ลดลงต่ำกว่า ยี่สิบ รายเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนค่ะ
โดยในส่วนของตัวเลขสะสมก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย ในจำนวนนี้หายป่วยแล้วมากถึง สองพันหนึ่งร้อยแปด รายค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้มีเพิ่มหนึ่งศพเป็นชายไทยอายุห้าสิบปีมีอาชีพขับรถแท็กซี่รวมสะสมอยู่ที่สี่สิบแปดศพค่ะ
ซึ่งจากตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ที่ลดเหลือสองหลักนี้นะคะแม้จะเป็นเรื่องน่ายินดี
แต่ทางคุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบค ยังยืนยันว่าไม่ยกเลิกพรกฉุกเฉิน แต่อาจมีการผ่อนปรนค่ะ
สอง การผ่อนปรนนี้ต้องมองตรงกันในภาพใหญ่ว่าเป็นการป้องกันและการควบคุม

ก็คือต้องมีจุดปฏิบัติต่างๆ อันนี้

ท่านผู้ชมที่มาจากจังหวัดใดๆ
ท่านต้องการอิสระเสรีเพิ่มขึ้นยังไง
ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านได้ร่วมมือทำกันมา

หากเราอยากกลับมาใช้ชีวิตปกติโดยเร็ว
ก็ต้องช่วยกันทำตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ให้ต่ำกว่าสิบ

ด้วยการอยู่บ้านและสวมหน้ากากเป็นประจำนะคะ

จากการรักษาคนไข้ในเมืองอูฮัน
ล่าสุดร่างกายเกิดผิดปกติ
ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำอย่างเห็นได้ชัด
เบื้องต้นนะคะ วงการแพทย์ของจีนคาดการณ์ว่า
อาจเกิดจากไวรัสโคโรนาเข้าไปทำลายตับ
จนทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลค่ะ

ถือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของจีนชุดแรก
ความรู้สึกแรกหลังรู้ตัวว่าติดเชื้อไม่ต่างจากกำลังฝันร้าย
หวาดภาวะจนถึงขั้นต้องให้จิตแพทย์มาบำบัดเลยนะคะ
อีกทั้งในช่วงเข้ารับการรักษาก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส
ต้องนอนติดเตียงนานถึง เก้าสิบเก้า วัน
และไม่สามารถพูดคุยกับแพทย์ที่ให้การรักษาได้เลย
กว่าอาการจะค่อยดีขึ้นก็เลยเข้าต้นเดือนเมษายนแล้วค่ะ

คุณหมอทั้งสองท่านก็ได้เข้ารับการรักษาเพื่อให้สีผิวกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
นั่นคือการประท้วงต่อต้านมาตรการล็อกดาวน์ในสหรัฐอเมริกา
ในเวลานี้ได้ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยแล้วค่ะ
โดยที่รัฐนอตดาโกตา โอไฮโอ เพนซิลเวเนีย นิวเจอร์ซี เนบราสกา และแคลิฟอร์เนีย
ปรากฏภาพฝูงชนชาวอเมริกันจำนวนหนึ่ง
ถืออาวุธปืนออกเดินประท้วงตามท้องถนนและกล่าวหาว่า
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ กลุ่มผู้ประท้วงยังกล่าวหาลามมายังสื่อสังคมออนไลน์ยักษ์ใหญ่อย่าง เฟซบุ๊ก
รวมถึงการสร้างกลุ่มในเฟซบุ๊คเพื่อใช้ติดต่อผู้สนับสนุนในรัฐต่างๆ
ให้มีการประท้วงขยายออกไปทั่วประเทศด้วยค่ะ
และจากการกระทำที่ว่านี้กลุ่มผู้ประท้วงมองว่า
เฟซบุ๊กกำลังทำงานเพื่อรับใช้รัฐบาลในการลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
การแสดงความเห็นของประชาชนอย่างรุนแรงค่ะ
ซึ่งสำนักงาน เฟซบุ๊ก ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อข้อกล่าวหานะคะ
ออกมาชี้แจงว่าเฟซบุ๊กพยายามทำความเข้าใจขอบเขตคำสั่งของรัฐบาลแต่ละประเทศ
และการลบโพสต์นั้นจะกระทำก็ต่อเมื่อเกี่ยวข้องกับการชุมนุม
ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานด้านสุขภาพที่รัฐบาลกำหนด

และแม้ว่าการประท้วงในสหรัฐยังคงลุกลามขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ในวันนี้กลับเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นที่รัฐโคโลราโดค่ะ
เมื่อบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่ง
ออกมาแสดงการคัดค้านการประท้วงให้ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์อย่างกล้าหาญ
โดยกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่สวมชุดกาวและหน้ากากอนามัย
ได้ออกไปยืนขวางหน้าขบวนรถกลุ่มผู้ประท้วงกลางสี่แยกในเมืองเดนเวอร์
อย่างไม่สะทกสถานและไม่แสดงอาการตอบโต้ใด
ถึงแม้จะถูกคนในรถเปิดหน้าต่างออกมาตะโกนใส่หน้าว่า
ปัจจุบันสหรัฐมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสม เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหนึ่ง ราย
และเสียชีวิตสะสม สี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสี่ ศพค่ะ

ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตในสหรัฐอาจสูงกว่าตัวเลขที่มีการรายงานค่ะ
และการนับจำนวนผู้เสียชีวิตในหลายแห่งของประเทศค่ะ
มาดูที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกันบ้างนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจราจนยังคงต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระบองในการเข้าสลายชุมนุม
ขณะที่กลุ่มผู้ประท้วงที่กล่าวหาว่า
ตำรวจเลือกปฏิบัติและใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ
ก็ยังคงไปรวมตัวกันตามท้องถนนและปาก้อนหิน
รวมถึงยิงพลุไฟเข้าตอบโต้ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้นะคะเราไปชมคลิปที่น่าจะเรียกได้ว่า
คนโซเชียลไม่ถูกใจสิ่งนี้กันค่ะ
เมื่อมาตรการล็อกดาวน์เยอรมนีทำให้ถนนโล่ง

มูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือกว่า หกสิบแปด ล้านบาท
ออกมาทดสอบความแรงบนถนนหลวง
เหยียบคันเร่งทำความเร็วถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง
และเมื่อนำคลิปมาแชร์บนอินสตาแกรม
ไม่นานก็มีคนเข้ารับชมมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน วิวค่ะ
ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ในฝันของชายหนุ่มทั่วโลก
สามารถทำความเร็วได้ถึง หกสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง
ภายในเวลาเพียง สาม วินาทีเท่านั้นค่ะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดในเยอรมนี

ทางการค่อยๆผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์
และร้านรวงต่างก็ทยอยเปิดให้บริการค่ะ
สิบ นาทีในที่ไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง